คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับความงามบ้างดีกว่า
เขาบอกว่าพลังในตัวทุกคนมีความงามซ่อนอยู่
ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรอย่างไรอาชีพอะไรก็ตามนะคะ
อย่างพูดถึงเรื่องผู้ป่วยที่เป็นดาวนซินโดรม

ที่ไม่มีโอกาสที่จะรักษาให้หายนะคะ
แต่ว่าคราวนี้ค่ะผลิตภัณฑ์สุขภาพเกี่ยวกับความงาม
เขาได้เอาผู้ป่วยโรคดาวนซินโดรมคนหนึ่ง
เอาเธอมาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์
เพราะเขาเชื่อว่าเธอมีพลังความงามซ่อนอยู่ในตัว
ดังนั้นหลายๆคนเนี่ยนะคะจับตามองไปดูความสามารถของเธอคนนี้กันค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการถ่ายแบบ
ของเคที่เมดวัย สามสิบสอง ปี ผู้ป่วยดาวน์ซินโดรมนะคะ
เธอได้รับเลือกให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์
โดยเคนนี่คาน ซี อี โอ ของบริษัทของของผลิตภัณฑ์นี้
ก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับเคที่มานานแล้วค่ะ
แล้วก็เห็นมาตลอดเลยว่าเคที่มีความเหมาะสม
ที่จะเป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์เสริมความงาม
บ่งบอกถึงพลังในตัวของผู้หญิง
ซึ่งทันทีที่ทางบริษัทออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือครีมหมักผม
ดังนั้นเขาก็รู้ทันทีเลยว่าโอ้โหนางแบบจะเป็นใครไม่ได้
ต้องเป็นเพื่อนของเขาก็คือเคที่นั่นเอง
คานบอกเหตุผลค่ะว่าทำไมถึงเลือกเคที่
ไม่ใช่แค่เพียงเพราะว่าเธอมีความบกพร่องทางร่างกายนะคะ
แต่เพราะว่าเขาต้องการนางแบบที่มีอะไรที่มีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นค่ะ
โดยผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ก็มีสโลแกนนะคะว่าความงามเป็นของทุกคน
ทีนี้มาถามความรู้สึกของเคที่กันบ้าง
บอกว่าการที่ได้เห็นภาพของตัวเองเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกทึ่ง
แล้วก็อยากจะบอกคนอื่นที่มีร่างกายไม่สมบูรณ์
บอกว่าพวกเขาทำอะไรได้มากกว่าที่คิด
เหมือนอย่างที่เคที่ทำอยู่ในทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
ก็เป็นพลังแล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะ
เห็นไหมบอกว่าความงามมีอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้ว
อย่าคิดว่าเราไม่สวยเราไม่ดีแล้วก็ตัดเพาะต่อว่าตัวเอง
เขาบอกตอนเช้าให้ตื่นมาแล้วก็ยิ้มกับกระจก

เชื่อไหมว่าจะมีพลังบวกในตัวมากขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ นี่เขาสวยนะฮะนี่เขาสวยม
คือชื่อคุณอาริยาหรือว่า หมายถึงนางแบบของเรา อันนี้เขาสวยอยู่แล้ว ค่ะคุณผู้ชมทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองนะคะ

เรื่องราวดีเกี่ยวกับต่างประเทศนำมาฝากกัน